อีกหนึ่งไฮไลท์ในการแข่งขันกีฬาช่วงนี้ก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ
ครั้งที่สามสิบสามที่จังหวัดชุมพรกับระนองเป็นเจ้าภาพร่วมกันกีฬาฟุตบอลนะครับ

เช่นเดียวกันในการแข่งขันรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาแห่งชาติหรือเยาวชนแห่งชาติ
สมาคมฟุตบอลนั้นก็จะใช้เวทีนี้นะครับ
เป็นการคัดนักกีฬาหน้าใหม่เข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ

เรือใบในการแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนเอเชียนะครับ
การแข่งขันในวันนี้นะครับ

ก็มีลุ้นนะครับในประเภท สี่สองศูนย์ หญิงนะครับ
แข่งจบ เก้า รอบนะครับ

และกัญญาพรเบื้องบนยังฟอร์มแรง

ส่วน รุ่น สี่สองศูนย์ ชายนะครับ
ผลงานดีสุดของหญิงไทยอันดับสองนะครับ
พันวาบุญนาคขึ้นมาอยู่ที่สามมีคะแนนเสียสามสิบเอ็ดแต้ม
ออสติวิสหญิงนะครับปาริกาภูลพัฒน์อันดับห้าของตารางก็มีคะแนนเสียเก้าสิบหกแต้มครับ
การชั่งหนักของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคู่เอกพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ
ร้อยเชิงสิงหมาวินมวยเข่าวงในเหนียวแน่นนะครับแพ้มาสองไฟล์ติด
วันนี้ขอกู้ชื่อครับลด ศูนย์จุดหก ปอนด์พอดีพิกัดดวนกับมวยเก่าอาวุธครบเครื่องนะครับ
ฟ้ามงคลแฮมบางไซซึ่งเคยแพ้ร้อยเชิงมาเมื่อ แปด เดือนก่อนนะครับ
ที่ลุมพินีเตรียมตัวมาแก้มืออย่างดีครับลดไป ศูนย์จุดแปด พร้อมขึ้นชก
คู่รองครับต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับร้อยสิบสี่กับร้อยสิบหกปอนด์ครองศึกกกรรมนาศสถิตินั้นข่มนะครับ
เคยเอาชนะช่วงเช้าเนี่ยก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับลดไป ศูนย์จุดสาม ต่อ สอง ปอนด์ให้กับมังกรเพชรสกสุไหงยิมมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลดไป หนึ่ง ปอนด์ก็ติดตามได้นะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ ติดตามกันได้ครับ มวยดีแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ